จริง ๆ ก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรนะคะ แต่ก็แบบ
ไม่ยังไงเลยค่ะ
เรากำลังช่วยมากกว่า เราไม่ได้แบบว่าวอกแวกอะไรมาก

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนทั้งทีมอะค่ะ
กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะช่วย
ค่ะ วันที่ไหว้จริงเขากดดันไหมคะ

เราเราเราสังเกตอาการเขายังไงบ้างคะ ค่ะก็ก็

คือเหมือน ทุกคนมีความตั้งใจดีที่จะช่วยอะค่ะเราเราก็เลย ก็เลย พร้อมที่จะทำกันเต็มท
วันนั้นหลังจากไหว้เสร็จเขาแบบมีอาการหรือบาดเจ็บหรืออะไรบ้างไหม บาดเจ็บ
มีเมื่อยล้าแล้วก็กล้ามเนื้อที่แบบตึงมากๆ
เท่าที่นิชารู้ก็ก็ต้องก็ต้องคลายให้นัก
ภาพมาช่วยคลายให้อะไร อย่าง moment ภาพออกมาที่ว่าขยับไม่ได้ถึงขั้นคุณแม่ต้องป้อนข้าว หนูว่า
ขยับไม่ได้หรอกค่ะ แต่แค่แบบว่าอาจจะล้ามากกว่า
เพราะวันนั้นอะพอเสร็จปุ๊บทุกอย่าง
ถ้าความรู้สึกของนิชาคือนิชาดีใจมากค่ะ
พอเรารู้ว่าทุกคนที่มีน้ำใจบริจาคมาให้

ว่าเงินตรงนั้นนะคะจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายคนมากๆ
แล้วก็ได้ช่วยโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งด้วย
ก็รู้สึก ขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะ ท
ที่มีน้ำใจขนาดนี้ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างตัวเลขนี่เกินเป้า เกินมาก

เราเลยยิ่งรู้สึกดีใจเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกัน
ช่วยชีวิตคนที่เขาอาจจะลำบากหรือว่าขาด
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่
อันนี้เท่าที่นิชารู้นะ อาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ
ก็น่าจะกำลังดูกันอยู่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย

แล้วก็ถึงจะมา list กันนะคะว่าเครื่องมือไหนบ้างที่ที่
ข้างเขา เออได้ได้

ขอบคุณทุกคนในทีมค่ะที่แบบ

ที่ที่เอ่อ ที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไร
ก็จริงๆเป็นห่วงทั้งทีมค่ะ เพราะว่าเราคือกระแสน้ำเราเรา
โอเคเราค่อนข้างรู้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหน
แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะว่าแต่ละช่วงขณะมันจะเกิด
อะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลุ้นมากกว่าแล้วก็เป็นห่วงทุกคนด้วยค่ะ มีคนถาม
งานงานบวช อะงานบวชพี่โน่พอพอทราบรายละเอียดไหมคะเห็นว่าจะบวช ค่ะ เออ
แล้วเคลียร์งานต่างๆครับ เก้า
คืออันนี้พี่สอบถามเนาะหลายคนถามมาว่าเป็นเพราะว่าบนหรือเปล่าคะบนไว้
ไม่บนค่ะไม่ไม่มีการบนอะไรทั้งนั้นคือ จบโครงการได้ได้เงินที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมา

Plan นี้เลย แต่ว่าอยู่ดีวันหนึ่งพี่โน่เขาก็พูดขึ้นมาว่า
คือเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้ำใจของทุกคนยังไงค่ะ
เพราะว่ามันเกินเป้าไปมากแล้วเราก็รู้ว่าเราจะได้ช่วยคนเยอะมาก
เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ เขาก็อยากบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็พูดขึ้นมาก็เลยแบบว่าเอ้ยบวชสี่ดี
คือการบวชก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ไปร่วมงาน เคลียร์คิวค่ะเคลียร์คิว ค่ะ ไม่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ หมอน

ที่เก้ามกรา เออ หนูยังไม่ชัวร์แต่ว่าเท่าที่หนูเข้าใจ
ก็คือ สิบห้า มกราจะจะสึกออกมา บวชเก้าสึกสิบห้า ใช่ค่ะ ใช่ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมั้งคะน่า

ค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกไป
ก็คือขอบคุณทุกคนมากๆ
ทุกแรงใจทุกเงินบริจาค
ที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมานะคะ

ขอบคุณแทนคุณหมอคุณพยาบาล

แล้วก็ ขอบคุณแทนคนหลายๆ
คนที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก

ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ

มีให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน